พื้นที่ติดต่อกับอุทยานเขาชะเมาเขาวง
เกิดเหตุช้างป่าบุกครับ
บุกไปพังเต็นต์แรงงานชาวกัมพูชา
กลางสวนยางพาราจนทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บ
เป็นทั้งครอบครัวเลยคือสามรายนะฮะ
หนึ่งในนั้นเป็นทารกอายุเพียงแค่หนึ่งเดือน

นี่ครับเป็นช่วงที่ชาวบ้านบ้านคลองพระเจ้า

หลังจากที่ช้างมันทำร้ายครอบครัวแรงงานชาวกัมพูชา

ทั้งพ่อแม่แล้วก็ลูกน้อยอายุแค่หนึ่งเดือนนะครับ

ก่อนเกิดเหตุครอบครัวผู้บาดเจ็บแล้วก็
ครอบครัวของตัวนายแซมเองก็มาตัดโค่นยางพาราให้กับนายจ้าง โดยได้กางเต็นท์พักในสวนยางพารากระทั่งช่วงเวลาประมาณทุ่มครึ่งของเมื่อวานนี้นะครับขณะที่นายแซมนั่งกินข้าวอยู่บริเวณหน้าเต็นท์หน้าเต็นท์มีช้าง
งายาวโอ้โหตัวมันใหญ่เลยฮะน่าจะสูงกว่าสามเมตร

แต่ขณะที่ช้างเดินผ่านเต็นต์ของนายแซมไป
ตอนนั้นนายแซมบอกนั่งตัวเกร็งเลยนะคุณนะ
นั่งอยู่หน้าเต็นต์ตัวเกร็งไม่กล้าขยับเลยนะฮะ
ช้างป่ามันเดินผ่านเต็นต์ของเขาไป
ปรากฏว่าหนูน้อยทารกเพศชายวัยหนึ่งเดือน
ซึ่งเป็นลูกของนายวันนาและนางมาลี
ส่งเสียงร้องอยู่ในเต็นต์คุณ
เด็กเดือนนึงคือต้องร้องอยู่แล้ว

ช้างมันได้ยินฮะมันเลยหันหลังกลับ

แล้วก็ทำร้ายนายวันนานางสาวมาลีภรรยา
รวมทั้งทารกน้อยอายุหนึ่งเดือนจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
จากนั้นช้างป่ามันก็เดินหายเข้าไปในป่า

แล้วก็เมื่อช้างป่ามันไปแล้ว
ตัวของนายแซมเองก็รีบโทรศัพท์หานายจ้าง
เพื่อขอความช่วยเหลือนำคนบาดเจ็บทั้งสามราย
ส่งโรงพยาบาลโดยด่วนนะครับ
มาหาผมแล้วแต่เวลามันเห็นเหล็กร้องได้ยินเหล็กร้องมัน หน้าไปเลย อ๋อมันยินมันมันยินได้ยินเด็กร้องเหรอ?

มันก็กลับไปทำลายเลย
นี่แหละครับส่วนอาการของผู้เป็นแม่

คือได้รับบาดเจ็บสาหัสอย่างมากนะครับ
ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลประยอง

เลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พันศานะครับ

คือนางสาวการจรัสเอียดทองใส

โดยระบุบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เป็นเหตุสุดวิสัยและเมื่อเกิดเหตุ
ผู้นำท้องถิ่นได้เข้าไปช่วยเหลือทันที
มีการจัดเวรยามคอยเฝ้าระวังช้างป่า
ป้องกันไม่ให้เข้ามาทำอันตรายแก่ชาวบ้านนะครับ
ที่ผ่านมาได้มีการประกาศแจ้งเตือนมาโดยตลอด
ระวังช้างป่าในช่วงระยะนี้
ว่าแรงงานกลุ่มนี้อาจไปขวางทางเดินของช้างป่า
ประกอบกับทารกส่งเสียงร้อง

แล้วก็เข้ามาทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ